นี่พี่เอเขาเคยเป็นดารามาก่อนพี่รู้ป่ะเอสุภาชัย อืม

พี่เอเนี่ยคือเริ่มเล่นละครมาก่อนนะ
เมื่อก่อนอ้ำเล่นละครหรืออะไรอย่างนี้นางก็จะไปเล่นกับเขาด้วย
เมื่อก่อนนางเล่นละนู่นช่องสาม
ก่อนเป็นผู้จัดการดารา ก่อนเป็นผู้จัดการดาราเนี่ยในอินสตาแกรมพี่เอเนี่ย สายรักสายสวาท โอ้คุณพระ

ที่ออกอากาศทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่เมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนนะดูสิ

ขอให้สุขสันต์ใน วันเกิดนะครับ นั่นใครพี่นะแม่
นี่ผมชมหรือยังครับว่าวันนี้คุณหญิงแต่งตัวได้งามจริงๆ

คุณหญิง อุ้ย

ไม่ทราบว่ามาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย

พี่ไม่แปลกใจที่พี่เอแม่งเจริญรู้ป่ะ

ไม่ใช่ฟรีนะ ทุกวันมีค่าใช้จ่ายทุกวันนะ

ป่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องขายบ้านหลังนั้นเพราะว่าเอาเงินไปรักษาแม่ทุมหมด
มันเป็นคนไปหาบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ให้ให้ยุ้ยไปทววันเลย
นะมันแบบเป็นคนที่แบบโอ้โหพี่มันเป็นคนที่แบบว่าดูแลมันรู้จัก

แม้นางจะเคี่ยวอะไรกับดาราอะไรก็แล้วแต่นะ
แต่กับคนที่ดีกับนางคนที่อะไรเงี้ยนางเป็นคนประเสริฐสุดจริงๆนะจริงๆ แม้นางจะ บ้าๆบอๆทุกวันนี้จริง ๆเนาะ นางเต้นแล้วนะ ช่วงนี้นางกลับมาเต้นแล้วนะเธอเนาะ นางกลับมา เต้นหรือยัง นี่พี่เอ สาธุ ไม่บ้าหรอกก็ บันเทิงชอบจะ ตาย ไม่บ้าเหรอหาย ไปหาย หายเต้นไปแล้วนี่

นางปรงแล้วเดี๋ยวนี้นางปรงเออเมื่อก่อนเมื่อก่อนนางอาจ
ยังมีคำว่าอมหิตอยู่แต่เดี๋ยวนี้นางนางซอฟต์แล้ว เออใช่ ไม่ต้องไม่ปั้นแล้วถามปั้นอะไรไม่เอาเหนื่อยพี่ไม่ปั้นแล้ว ไม่ต้องอยู่ในจุดนั้นละ มีคนส่งต่อ
ไม้ตอบไป ใช่ไหมอ่าเออก็ทำไป เออ ใครแล้วนางเอาดารานางมีอยู่อะ ส่งไปเลย นางไม่สนใจแล้วตัวนางเองก็เต้นชีวิตเปิดร้านอาหารเห็นไหมล่ะ วันที่ แล้วก็วิธีเดียวดี ที่สุดอย่าเจออ้ำพัชราภาแล้วตอนมีเงินสดอยู่ไอ้อ้ำมันเอาจริงๆนะพี่มันเอาจริงๆหน้าเอเสียทุกครั้งอะ เอาจริงไอ้ อ้ำเอาจริงไเออก็ดีด้วย อร่อย อีก ก็ ไปติด ติด ตัง เขาแกล้งเหรอนาง แกล้งเหรอไม่ ไม่ใช่ก็แบบเอาเพื่อแกล้งเหรอ ม่